นะคะ เออ ย้อนบุญพลา เด้เนาะพาเฮามาพบพ่อ ผู้สึกคือกัน

คือฮักที่รอที่ฝัน เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
ทีมลูกครึ่งอีสานใต้
ต่างก็พกพากำลังใจจากครอบครัว
และซ้อมร้องเพลงกันอย่างเต็มที่
ด้วยความหวังที่จะคว้าชัยชนะมา
เพื่อศูนย์ฝึกเยาวชนหนังตะลุงชุมชนวัดโคกโพสถิต
เพื่อซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนหนังตะลุงให้เด็ก
ในชุมชนให้มีรายได้พิเศษมาช่วยเหลือครอบครัว
สามแนวแจ๋วจริง
ความตั้งใจนี้เพื่อโครงการแบ่งปันเพื่อการเปลี่ยนแปลง
มูลนิธิกระจกเงาในชื่อกิจกรรมชิ้นนี้พี่ช่วยน้อง
เพื่อซื้อชุดนักเรียนและเครื่องแบบนักเรียนให้กับโรงเรียนขนาดเล็ก สองร้อย แห่งทั่วประเทศ รวม แปดพัน ชุด
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ในที่สุดความพยายามก็เป็นผลทีมสามแนวแจ๋วจริง
ทำคะแนนตีเสมอขึ้นมาได้สำเร็จ ยกนี้จึงเป็นยกที่เด็กๆประชุมเข้มกันเลยทีเดียวว่า
จะใช้แผนอะไรมายึดคะแนนในยกนี้มาให้ได้มาเอาใจช่วยเด็กๆกันต่อเลยครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดใน

การต่อสู้ของเด็กซ่านะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เข้มข้นขึ้นมาทุกขณะจิตแล้วนะครับ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเราขาดซะไม่ได้เลยก็คือคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ
นั่งหน้าเจียมเจียมรอเราแล้วครับ พี่หอยพี่แตนและพี่ไอซ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาล่ะ
เปิดศึกกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้เด็กซ่าพร้อมอยู่แล้วครับ
รอบที่สามยกที่ห้าขอเชิญเด็กซ่าขึ้นสู่เว

รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนนและกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า
ให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้นพร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังคือสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
ในรอบที่สามยกที่ห้านะครับ
น้องแอลนะครับเลือกเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝานะครับ
ของพี่รัชนกศรีโลพันธ์นะครับ

เพราะว่าเพลงนี้นะคะก็จะเป็นเพลงลูกทุ่งเพลงแรกของหนูค่ะ
และความหมายอันนี้นะคะ ก็ดีมากหนูอยากมอบให้คุณแม่ค่ะ

ส่วนน้องอิดนะครับเลือกเพลงบุญผลานะครับ

เพราะว่าเพลงลูกทุ่งมันเข้ากับแนวของผมครับ
แล้วมื้อนี้ผมก็สิมาฮ้องเพลงลูกทุ่งแนวเข้มแบบพี่ใหม่ครับ
เออนี่แหละครับเอาละครับ

พร้อมแล้วลุยสู้ไป ลุย

รู้ป่ะหนูเรียนเทควันโด

กี่ขวบ ตอนนี้เทควันโดนะหนูเรียนไปถึงไหน ตั้งแต่แปดขวบค่ะ
แล้วลูกตอนนี้ได้ เรียนไปถึงสายเขียวสองแล้วค่ะ เฮ้ย สายเขียว
นี่อิดเล่นอะไรบ้างเราอะ

เนี่ยเขาก็มีพื้นฐานอยากลองเรียนดูบ้างไหม?
สอนหน่อยได้ไหมลูก พื้นฐานง่ายก่อน ได้ค่ะ
นั่นนะ สะบัดขึ้นผมว่าอย่างนี้ดีกว่า
เรามีผู้เชี่ยวชาญของเทควันโดมาเยือนรายการของเราขอ
ปรบมือต้อนรับคุณครูเทควันโดคุณครูแซ็กซี่ครับ
คุณครูบอกว่าวันนี้ไม่ได้มาเพียงท่านเดียวนะครับคุณครูเซ็กซี่นะครับพาภรรยาท่านมาด้วยนะครับ ขอเชิญคุณครูเทควันโดคุณครูหอยลี่ครับเชิญครับ เอาตรงนะคุณชยาคุณอยากเล่นอะไรคุณก็เล่นนะเนี่ย
อะไรเหรอ อะไรเอ้ย มาครับ วันนี้สองสามีภรรยานะครับให้เกียรติกับทางรายการของเรานะฮะเป็นครูคุณครูสอนเทควันโด
ขออุปกรณ์ครับ นี่คือ ขั้นพื้นฐานในการเรียนเทวันโด

ทายง่ายเดี๋ยวให้เด็กเตะกระดานครับผม

ด็กๆก่อนก็แล้ว กันครับ ครับผม
อไม่ต้องต่ำขนาดนั้นก็ได้นะ

ขออนุญาตนะคะ อุ้ยอุ้ย

เอ้ย

ธรรมดา ภรรยาของผมผมสอนให้ทุกวันครับ ธรรมดา
นักเรียนจำนะลูกนี่ดูนะลูกวิชาคณิตศาสตร์ชั้นสูงนะลูกนะ

Harder! Ah!

เห็นไหมครับว่าภรรยาผมเก่งแค่ไหนครับ

ดูนะลูกอันนี้ช่างครูแล้วนะครับ

ผมว่าลายสันยังอ่อนไป

น้ำแข็ง
โอเค อ่า

เรียกรถไว้ด้วยพยาบาลไว้ด้วย
เด้อ

พอฉันกำลังใจนี่
อย่าขัดพลังมันหาย
อ้าว ตอบ
ฉันว่าดนตรีมันไม่ค่อยเข้า

อ่า
หนึ่งสองสามเฮ้ย
สุดยอดไหมครับ เดี๋ยว ที่นี่ที่ไหน
เด็กยุคนี้ต้องเก่งทั้งบูและบุญจริง
ช่วงหน้าน้องแอลและน้องอิดต้องมาสู้กันต่อ
ใครจะยึดคะแนนในช่วงนี้ไปต้องติดตามช่วงหน้าครับ
ลูกต้องทำให้ได้เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ
ผมมีลางสังหรณ์ว่าสองคะแนนนี้เป็นของพี่เอลครับ
รอบที่สามยกที่ห้าเริ่ม
วันนี้สลัดคราบเหรอลูกเหรอมาร้องลูกทุ่งเหรอ?
หรือว่าไง นี่ไง หนูอยากเปลี่ยนแนวบ้างค่ะ
นี่ไง อะไรที่ไม่เคยเจอก็จะได้เจอครับอืมดีฮะ
บอกแล้วว่าเขามีความสามารถล้นเหลือ
วันนี้น้องแอลมาในบทเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝา
ของคุณรัชนกศรีโลพันธ์ใช่ไหมลูก

มาฟังบทเพลงเพราะจากน้องแอลในบทเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝาครับ
ขอบคุณครับ
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้
เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ
จากบ้านวันฟ้ามัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ
ห่อฝันเปื้อนน้ำตาเอ่ย
เข้าเมืองเสียงดวง

งานแรกรายได้ที่ใจสอหา
ไม่ตรงที่เรียนมา
ก็ต้องรีบคว้ารอถ้าไม่ไหว
เช่าห้องโสมสุขนอน
เพื่อลดทอนรายจ่าย
จะเก็บเงินพันสักไหม
ต้องใช้เวลาหลายเดือน
หลังคาเรือนรัวรัว
ข้างหัวเตียงแม่
จักรยานอีแก่
ที่พ่อเปิ้ลยี่ห้อลบเลือ
น้องอ่อนวอนขอ
อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน
ภาพหวังข้างใจย้ำเตือน
ฝันไม่เลื่อนแต่คงต้องรอ
เขียนคำห้ามท้อไว้เตือน
ใจฝัน สายเลือดความมุ่งมั่น
จากแม่นั้นยังมีมากพอ
ลูกแม่ยังสู้ไหว

มาไกลใจร้ายต่อ
ความฝันที่เราเฝ้ารอ
ลูกขอทยอยส่งคื
น
เขียน

ความมุ่งมั่นจะ

ยังมีมากพอ ลูก
แม่ยังสู้ไหว แม้
มืองไกลใจร้ายต่อ
ความฝันที่เราเฝ้ารอลูกขอทยอยส่งคื

เดี๋ยวต้องไปฟังคณะกรรมการนะลูกนะ โอ้โหน้องแอลเก่งมากเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบต้องมีลูกคอเยอะมากอะ
แล้วลูกสะบัดในเพลงจะเยอะมาก แต่ก็แบบยังมีความเป็นสตริงอยู่ในตัวคือเป็นตัวตนของเขาอะอยู่ในนั้นก็มีความเท่ความ cool อยู่
เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน สายเลือดความมุ่งมั่น จากแม่นั้นยังมีมากพอ
เดี๋ยวฝึกอีกนิดเดียวเองสำหรับเพลงลูกทุ่งคือลูกคอจะต้องแบบเยอะกว่านี้
ลูกแม่ยังสู้ไหว แม่

เอาตรงนะ ถ้าร้องอีกทุบ

ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้เมื่อไกลใจร้ายต่อ
ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอทยอย

อีกนิดเดียวเองเรื่องแบบไต่บันไดโน้ตให้ถึงแค่นั้นเองลูก
อีกนิดเดียวแต่ถือว่าทำดีมากชื่นชมลูก
นี่นะลูกนะ โหดีใจกับน้องแอลเลยอะ
พี่แตนแนะให้ขนาดนี้เชื่อว่าน้องแอลเนี่ยจะได้ฟัง
แล้วก็นำไปปรับใช้ได้อย่างแน่นอนเลย
หนูมีพรสวรรค์เยอะมากจริงๆ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าหนูร้องได้ทุกแนวนะ
ฝรั่งก็ได้ไทยก็ได้ลูกทุ่งก็ได้
โอ้หนูจะเป็นแอลไลท์เทียมทานเลย
วันนี้ต้องบอกมันเกินความคาดหมาย
เพราะฉะนั้นอย่าทิ้ง ทั้ง สากลทั้ง เพลงไทย เพลงร็อก แล้วก็เพลงลูกทุ่ง น้อง ตั้งใจฟังมาก เลยนะ
ผมว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยจะสามารถเป็นพื้นฐานในการร้องเพลงอื่น ๆ ได้อีกเยอะมากเลย
โดยเฉพาะคำว่าจักรยาน

เชิญฮะ จักรยานอีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน โอ้โหจักรยานมาเป็นสิบห้าคันเลย

คำนี้เมื่อกี้ผมบอกได้ใจพี่ไปเลยจักรยาน
ขับมาเพียบเลยนะฮะ

ขอให้โชคดีเก็บความสามารถนี้ไว้และพัฒนาขึ้นไปเยอะๆครับ

ขอบคุณครับทั้งสามท่านครับในวันนี้นะฮะ แอลนี่

นั่นแหละเลือกเพลงซึ้งมาแล้วแถม
เขียนคำห้ามท้อไว้เตือน
น้องแอลร้องเพลงลูกทุ่งได้ดีไม่แพ้เพลงสตริง
ช่วงหน้าน้องอิดลูกทุ่งอีสานจะเอาเพลงบุญพลาของพี่ไมค์มาสู้
จะทำได้เฉียบแค่ไหนต้องมาชมกันต่อสักครู่เดียวครับ
และคิวต่อไปนะครับถึงคิวของน้องอิดนะครับที่มากับเพลง
บุญผลาครับ ไปฟังกันเลยครับ
หนุ่มน้อยหน้ามนต์ของเรานะฮะน้องอิดก็มาในบทเพลงที่ยากพอกันเหมือนกัน
ในบทเพลงบุญพลาครับ
ว่าย้อนว่า ย้อนบุญพลา เด เนาะพาเฮามาพบพ้อ
รู้สึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน
ให้บุญพลาพา ฮัก ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน
ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตาย
ได้ส่ำนี้ก็พอ
บ่น่าเชื่อเนาะว่าอ้ายสิพ้อฮักแท้ นอกจากพ่อกับแม่
ก็มีแต่เจ้าหั้นล่ะเด้ออ้ายว่า
อดเขาก็ตายขาดเจ้าก็บ่ได้สันดอกว่า

วห่วมสร้างมาเด้
อ ว่าโอละนอนางเอ๋ย
เจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่
ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่า
ย้อนว่า ย้อนบุญพลาเด้เนาะ
พาเฮามาพบพ้อ
รู้สึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน
ให้บุญพลาพาฮัก ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน
ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตาย
ได้ส่ำนี้กับ

ว่าโอละนอนางเอ้ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่
ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อไก่ย้อน
ย้อนบุญพลา เด เนาะพาเฮามาพบพ้อ
รู้สึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน
ให้บุญพลาพาฮัก ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน
ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตาย
ได้สำนี ก็พอ
ขอบคุณครับ
คุณพลานะครับเด็กอะไรจะเสียงใสขนาดนี้เนี่ย
แต่เชื่อเลยว่าอิตต้องไปได้ดีแน่เพราะว่ามีคอนดักเตอร์ใช่ป่ะ

มีส่วนตัวมามันมากเหมือนเชียร์มวยเลยอะ
หูสุดตัวทุกคำเลยอะถูกใจไหมถูกใจไหม

เป็นลมแล้วเนี่ยเรียกรถโรงพยาบาลให้หน่อย
คุณยายเชียร์สุดตัวจริงลูกทุกเพลงที่อิดขึ้นมา
ใครก่อนดีพี่ตั๊กกะแตนก็ได้ครับเป็นไงบ้างกับบุญพลา
น้องอีดลูกเสียงใสเหมือนแก้วเลยอะ
แล้วร้องนี่แบบโน้ตถึงทุกตัวเลยนะ
ทั้งคีย์ต่ำแล้วก็คีย์สูง
ย้อนบุญผลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ
รู้สึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน

หลงกลืนน้ำลายอะไรสักอย่างนะลูกใช่ไหมเหมือนกลืนน้ำลายไม่ทัน
นิดเดียวเองไม่รู้จะติอะไรเลยลูกดีมากเลยครับ
เพลงเพลงนี้ต้องยอมรับเลยว่ายากเลยนะ

ธรรมดาพี่จะเห็นแววตาที่ มาด้วยการจ้องมองเรา
หรือว่าความมั่นใจรู้สึกมีอะไรกังวลอยู่นิดนึงป่ะ

เรื่องที่มันไม่มีโน้ตให้กลืนน้ำลายแล้วให้พักเลยครับ
ต้นต้องท่อนทุกอ่ะครับ
ผมแบบกั้นน้ำลายไว้
เดียวต้องต้องต้องเกลี่ยความความกังวลออกได้นะครับครับ

ต้องยอมรับว่าเพลงมันยากมากจริงๆนะอิดนะ มันยากจริง
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของอิดนะ

ทีนี้มีแค่อย่างเดียวเลยที่พี่ไอซ์อยากฝาก

ไมค์มันคือเครื่องขยายเสียงใช่ไหมครับอิด
บางทีเนี่ยมันช่วยเราขยายเสียง
แต่บางทีมันขยายให้เรามากจนเกินไป
หมายถึงว่ามันจะมีคำบางคำอย่างในท่อนฮุกที่น้องร้องบุญผลา
แล้วก็มันจะมีคำที่ต้องออกเสียงและกระแทกเสียงออกมา
ถ้าสมมุติว่าไมค์เรามันยังอยู่ในตำแหน่งเดิมอะ

มันจะมีเสียงเพอะพะเพอะพะ

อยากให้ลองร้องใหม่แล้วก็ช่วงท่อนที่ต้องกระแทกเสียงอะ

แรงกระแทกกับความดังมันจะน้อยลง
เพราะเครื่องขยายเสียงบางทีมันมันขยายให้เราต่อเนื่องไงครับ
แล้วพอมันดังมันก็ดังต่อเนื่องไปเรื่อยอย่างนี้

ย้อนบุญพลาเด้เนาะ
พาเฮามาพบพ่อ

คือฮักที่รอที่ฝัน

ไว้เตือนใจฝัน
สายเลือดความมุ่งมั่น
จากแม่นั้นยังมีมากพอ

แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากในยกนี้
น้องอิดก็มีลายเส้นของตัวเอง

เชียบ คุณผู้ชมครับ

คณะกรรมการจะให้ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะครับ

จะได้กับทีมสามแนวแจ๋วจริง
หรือลูกครึ่งอีสานใต้นะครับ

หมายถึงก็จะเป็นสิบสี่ต่อสิบสองนะครับ
ไม่รู้แหละว่าจะออกทีมไหนนะครับ
แต่ถ้ามีคณะกรรมการท่านหนึ่งท่านใดนะครับ
ใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าเกิดขึ้น
คะแนนจะเป็นยกกำลังเป็นสี่คะแนนทันทีนะครับ
รอบที่สามยกที่ห้า
ทีมที่ชนะคือทีม
ลูกครึ่งอีสานใต้นะครับมีคะแนนสะ
สิบสองเหลืออีกเพียงห้ายกก็จะถึงปลายทางของการแข่งขันแล้วมาเอาใจช่วยเด็กๆกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่านะครับ

เธอมีฉันแต่ว่าฉันมีใคร
จะเรียกหาเธอได้ไหม
เมื่อต้องการ
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง
ใช้ร้อนแรงดั่งแสงอาทิตย์ส่อง